ดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะคงไม่มีใครที่จะช้ำรักเท่าหนุ่มคนนี้อีกแล้วค่ะ
เขาบอกว่าเป็นนุ่มร้อยเอ็ดคนหนึ่งรักกับสาวคนนี้มานานหลายปี
รู้จักกันมาเขาใช้คำว่าคบหากันด้วยนะ
ทีนี้ก็เลยพอรู้ว่าสาวเจ้าค่ะคือย้ายค่ะย้ายมาอยู่ที่นี่นะคะ
แถวที่เนี่ยเขาบอกว่าเขารู้จักกันมานาน และปรากฏว่าสาวคนนี้นะคะ
คือไปต่างจังหวัดแล้วเขาก็เลยตัดสินใจเนี่ยนั่งรถทัวร์มา
แล้วกลายเป็นว่าหาสาวไม่เจอติดต่อไม่ได้
ศัพท์ก็ถูกบล็อกเฟซบุ๊กก็ถูกบล็อก
ทุกอย่างไม่รู้สาวหายไปไหน
คือมีแม่ค้าท่านหนึ่งเขาไปเจอหนุ่มช้ำรักคนนี้นะคะ
ถูกสาวเขาใช้คำว่าถูกสาวหลอกแต่เราก็ยังไม่รู้นะว่าจริงแล้วเป็นยังไง
แล้วเขามาเดินเร่ขายขายอะไรรู้ไหมคุณ
ทั้งเนื้อทั้งตัวไม่มีเงินเหลือแล้ว
เลยคิดว่าสิ่งนี้น่าจะขายพอประทังชีวิต
แล้วหาเงินเป็นค่ารถกลับบ้านไปได้
ทีนี้แม่ค้าเขาก็เลยไปเจอปรากฏว่าอ้าวไปถามไปถามมา
แล้วก็ไม่เห็นจะมีใครซื้อปรากฏทราบชื่อมาว่า
ชื่อว่านายจอนนี่นะคะอภิไขคำพักดีอายุสามสิบแปดปี
เขาบอกเขาเป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ดมาตามหารักของสาวบ้านดุง
บอกว่าสาวคนนี้ชื่อว่าติ๊กรู้จักกันมาหลายปี
รู้จักกันที่ไหนรู้จักกันที่พัทยาบ้างรู้จักกันที่กรุงเทพ
นะคะแล้วรู้ว่าสาวอะกลับมาอยู่บ้าน
ก็เลยตัดสินใจนั่งรถทัวร์มาเลยค่ะมาถึงอุดร
เขาบอกมาถึงตั้งแต่วันที่หนึ่งมีนาคมนั่งรถมาถึงบ้านดุงตรงนี้
พยายามติดต่อกับสาวเจ้าที่ชื่อว่าสาวติ๊กแต่ติดต่อไม่ได้
โทรหาก็โทรไม่ติดทักไลน์ทางเฟซบุ๊กก็ถูกบล็อก
เขาเองก็ไม่มีที่จะหลับนอนนะคะก็เลยอาศัยศาลานอนข้างทุ่งศรีเมืองบ้านดุงแทน
ปรากฏพอมีแม่ค้ามาเจอเหตุการณ์นี้เขาก็เลยเนี่ยมีการแชร์เรื่องราวนี้ออกไป
และติดต่อทางบ้านดุงอัปเดตค่ะให้ทางด้านของแอดมินเพจคุณวีรพลเนี่ยมาช่วยเหลือ
เจ้าตัวบอกแบบนี้ผมรู้แล้วแหละมาเจอเหตุการณ์นี้รักแท้ไม่มีจริง
ผมต้องกลับกรุงเทพหางานทำต่อแต่ผมไม่มีเงิน
เลยตัดสินใจขาย power bank แบบนี้ค่ะ
โอ้โหนี่นะคะสุดท้ายเนี่ยมาเร่ขายแต่ไม่มีใครซื้อนะ
ทางด้านของทีมงานเพจบ้านดุงอัปเดตค่ะเขาก็เห็นใจสงสาร
สุดท้ายก็เลยรับซื้อพาวเวอร์แบงค์ที่เนี่ยหนุ่มคนนี้เขาขายให้
ก็รับซื้อไว้ในราคาสี่ร้อยบาทให้หนุ่มร้อยเอ็ดคนนี้มีค่าโดยสาร

แล้วเดี๋ยวจะต้องต่อรถเข้าไปกรุงเทพหางานทำไปอีก
ค่ะสุดท้ายก็แน่นอนว่า

ว่าเรื่องที่หนุ่มรายนี้เล่ามันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า
แต่เอาเป็นว่าก็อย่างน้อยก็มีเงินให้เขาเดินทางกลับได้นะคะ